ทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะที่เดินทางกันไปร่วมไว้อาลัยคุณปอทฤษฎีที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง
และส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าทุกคนนั้นรักคุณปอมากแค่ไหน
นั่นก็คือบรรดาพวงหลีดที่มากจนล้นออกมานอกสารานั่นเองค่ะ
และที่มาที่ไปของความงามที่ส่งท้ายเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายแบบนี้
จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
อกไม้แต่ละชนิดล้วนมีเอกลักษณ์ในตนเอง
ทั้งสีสันรูปแบบกลิ่นรวมถึงความคงทน
ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้จึงถูกนำมาประดับตกแต่งให้เป็นพวงหลีด

ประพัดสอนเพิ่มทรัพย์เจ้าของร้านดอกไม้ในจังหวัดบุรีรัมย์
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามเหล่านี้
ว่าตั้งใจตกแต่งดอกไม้ทุกดอกให้ออกมาเป็นพวงหลีดที่สวยงาม

ที่ทุกคนมีต่อพระเอกลูกอีสานปทฤษฎี
ซึ่งที่ผ่านมาตนเองมีความผูกพันกับครอบครัวสหวงหลากหลายช่วงเวลา
และชื่นชมความเป็นคนดีของพระเอกในดวงใจ
มีงานน้องปอนนี่แหละที่เยอะที่สุด

เฉพาะของร้านพี่ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าแล้วค่ะ
นักแสดงก็โทรมาเยอะอยู่ค่ะโทรมาเยอะ
ส่วนมากจะใช้เป็นดอกไม้แต่ก็มีบางส่วนที่ใช้เป็นของใช้

คุณพ่อคุณแม่เขาก็คนที่นี่ค่ะ

บ่งบอกว่าคนรักเขามากขนาดไหน
เพราะว่าบุรีรัมย์นี่ก็มีคน

แต่ว่าก็พี่ยังไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ค่ะ
พี่กับคุณแม่น้องปอก็รู้จักกันอยู่ค่ะ
เราก็ติดตามแล้วก็ส่งใจไปช่วยตลอดนะคะ

เขาเป็นคนทำให้คนรู้ว่าบุรีรัมย์อยู่ตรงไหน
คนแรก ดาราคนแรกที่เหมือนกับกล้าเปิดเผยตัว
ว่าตัวเองเป็นคนบุรีรำ

สาราธรรมนุภาพวัดกลางพระอารามหลวง

คุณแม่พิสมัยสหวงตั้งใจเลือกใช้ดอกไม้สีขาว
ให้เป็นตัวแทนความเรียบง่ายสมรรถะของลูกชาย

ตลอดระยะเวลาที่บรรจงจัดดอกไม้อย่างประนีต
ได้ความรักและความคิดถึงใส่ลงไปด้วย

อีกทั้งยังนำดอกไม้ใหม่ไปเปลี่ยน
เพื่อเติมความสดใสด้วยตนเองทุกวัน
จริงแล้วก็ยังเสียดายน้องเขาเนาะ
อยากให้อยู่ยังไม่อยากให้เสียไป

ตอนนี้ก็คือเราจัดดอกไม้ให้สวย
เพื่อเป็นการไว้อาลัยน้องเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
แล้วก็ดอกไม้ที่ประดับที่หน้าศพ

ก็พยายามให้ตรงกับใจของน้องเขาค่ะ
ขอให้น้องเข้าไปสบายค่ะนะคะไม่ต้องห่วง
แล้วก็จะอยู่ในใจของคนบุรีรัมย์ทุกคนตลอดไปค่ะ